ใครที่ต้องทำงานช่วงเวลาดึกๆคุณเขมมาสอน
บางทีขึ้นรถกลางค่ำกลางคืนก็อันตราย
เหตุอาทยากรรมก็มักจะเกิดในช่วงเวลาแบบนี้แหละ
ทีนี้บางคนที่เลี่ยงไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ
เรื่องนี้ทางด้านของตำรวจนครบาลเขาก็เล็งเห็นความสำคัญ
เลยมีการจัดโครงการรถตู้นครบาลรับส่งประชาชนค่ะ
สัญจรไปมาในเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนะคะ โดยจะเริ่มขึ้นรถได้เนี่ยตั้งแต่ห้าทุ่ม
แล้วก็ยาวไปจนถึงตีห้าของทุกวันเลย
โครงการนี้เป็นอย่างไรบ้างติดตามรายละเอียดจากคุณพลอยสจีฤทธิสินได้เลยค่ะ
รถตู้ตำรวจนครบาลบางเขนกำลังมุ่งหน้าไปให้บริการรับส่งประชาชนทันที
หลังจากพนักงานวิทยุตำรวจนครบาลได้รับโทรศัพท์แจ้งความประสงค์จากนางลัคนาสุขสวัสดิ์
ชาวชุมชนเพชรสยามย่านรามอินทราที่ได้ติดต่อขอใช้บริการรถตู้ของสถานีตำรวจนครบาลบางเขน
ซึ่งบริการดังกล่าวเป็นหนึ่งในโครงการรถตู้นครบาลบริการรับส่งประชาชน
โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มอบหมายให้ทั้ง แปดสิบแปด สถานีตำรวจในพื้นที่นครบาล
นำรถตู้มาจอดประจำจุดโรงพักละหนึ่งคัน
เพื่อบริการรับส่งประชาชนที่ต้องสัญจรในยามค่ำคืน
ซึ่งสุ่มเสี่ยงต่อการถูกมิจฉาชีพประทุษร้ายทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สิน
รวมไปถึงการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
โดยบริการดังกล่าวจะเริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาถึง ห้า นาฬิกาของทุกวัน
นางลักษณะบอกว่าได้สัญจรบนถนนเส้นรามอินทานี้เป็นประจำ
ซึ่งระหว่างถนนใหญ่เข้าไปยังหมู่บ้านถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างเปรียว

พอทราบว่าทางตำรวจนครบาลมีบริการรถตู้รับส่ง
ทดลองใช้บริการซึ่งรู้สึกปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมากขึ้น
ดีไปบ้านญาติเออลองดูก็รอรอจนประมาณสักห้าทุ่มได้
ก็เลยลองโทรศัพท์ดูเขาก็ให้ความร่วมมือดีมาก
ค่ะก็คือใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ

อืมแล้วพอมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาส่งนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกปลอดภัยหรือว่า
ปลอดภัยโล่งอกสบายใจอะอืมนะตอนแรกก็ตกใจ
พอเออแบบแกก็ให้แบบเป็นกันเองดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกประทับใจ
ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่า
เนื่องจากตระหนักถึงความปลอดภัยของประชาชนที่สัญจรในยามค่ำคืน
จึงมีนโยบายให้นำรถตู้ในสังกัดตำรวจนครบานมาใช้ประโยชน์

เพื่อเป็นการดูแลและป้องกันเหตุอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้น
อีกทั้งยังเป็นการออกตรวจตราพื้นที่ในยามค่ำคืนของตำรวจอีกด้วย
เราเริ่มโครงการทั้งหมดเนี่ย ทุกสนแปดสิบแปดสน ในกรุงเทพมหานคร
พี่น้องประชาชนอยู่ตรงไหนในเขตท้องที่
จะเป็นผู้ที่คอยควบคุมกำกับดูแล

ยินดีหรือท่านระหว่างที่ท่านเดินอยู่ริมถนนเนี่ย
พบรถตู้เปิดสัญญาณไฟวับวับสีแดงเนี่ย
ก็ให้เรียกใช้บริการได้ได้ตลอด
สำหรับโครงการรถตู้รับส่งประชาชน
ได้มีการทดลองให้บริการมาแล้วระยะหนึ่ง
ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี

จะมีป้ายประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ
นอกจากนี้ยังสามารถโทรศัพท์สอบถาม
ที่สถานีตำรวจนครบาลทุกสถานีอีกด้วย
ซึ่งประชาชนสามารถสังเกตรถตู้ตำรวจ
ที่ติดสติ๊กเกอร์ข้อความโครงการรถตู้นครบาล

และสามารถเรียกใช้บริการได้ทันที
ทั้งนี้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
หวังว่าการดำเนินการดังกล่าว
จะเป็นการช่วยป้องกันเหตุอาชญากรรม
และเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ของประชาชนได้อีกทางหนึ่ง
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน